ทีนี้มาดูเรื่องของปัญหายาเสพติดเรื่องของยาบ้า
ที่เราคุยกันนะคะพี่อุ๋ยว่าเรานำเสนอข่าวเรื่องของยาเสพติด
เรื่องของยาบ้าเยอะนะคะ ใช่ครับ
อุ้ยสิบบาทก็ซื้อยาบ้าได้แล้วมั้ง ใช่
แต่พี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ก็ซื้อยาบ้าได้เม็ดนึงแล้วค่ะ ทำไมฮะ เฮ้ย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดมหาสารคาม
ควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้นะคะอายุสี่สิบหกปีของกลางยาบ้าหกร้อยเมตร
ขยายผลเจออีกกว่าสี่หมื่นเมตร
จากการสอบสวนเบื้องต้นรับสารภาพว่านำยาบ้ามาส่งที่จุดนัดพบ หกร้อยเมตร ครับ
ราคายาบ้าคือ สี่พันห้าร้อย บาทลองหารดูค่ะ
มันตกเฉลี่ยเม็ดละเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
คุณผู้ชมค่ะ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ตายแล้ว
คุณวันอยู่บำรุงสสกรุงเทพหานครพรรคเพื่อไทยบอกว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศไทยมันมีแนวโน้มรุนแรงนะ
โดยเฉพาะยาบ้ามันระบาดทุกพื้นที่ของประเทศมันน่าอาณาจใจ
ในอดีตยาบ้าเม็ดละสามร้อยสี่ร้อยหาซื้อยาก
ปัจจุบันเหลือเม็ดละเจ็ดบาทกว่า
หมี่กึ่งสำเร็จรูปยังแพงกว่าเลยไหม
ท้วงติงรัฐบาลว่าบริหารจัดการยังไงทำไมยาบ้ามันถูกขนาดนี้
ทำไมยาบ้ามันหาง่ายขนาดนี้
แสดงว่ายาบ้ามันมีเยอะใช่ไหมมันมีมหาศาลใช่ไหมในประเทศไทย
ทำไมถึงหาซื้อได้ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอย

คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลมีการแชร์ทวิตเตอร์
วัดฝีมือสามนายกรัฐมนตรีของไทย
อันนี้ในโลกโซเชียลเขาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
จากรายงานตัวเลขคดียาเสพติดของปปสย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อย
ทันทีที่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีได้ประกาศสงครามกับยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ
จำนวนคดียาเสพติดลดลงจากตัวเลขหลักสองแสนเหลือห้าหมื่น
รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งแต่ปี สองพันห้า
แนวคิดหลักคือผู้เสพคือผู้ป่วย
เพื่อให้ผู้เสพยาเสพติดได้รับการบำบัดอย่างถูกต้อง
ทำให้คดียาเสพติดลดลง
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา คดียาเสพติด กราฟมันพุ่งสูงขึ้น
ถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์เคยตัดพ้อว่า
ต่อให้ร้อยนายกก็แก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้